เรื่องน้ำน้ำช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หลายพื้นที่เลยเจอกับเรื่องของน้ำท่วม
เพราะว่าตอนนี้คือร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทยนั่นเองนะคะ

ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มาปกคลุมอันดามัน
ทีนี้ค่ะก็เลยทำให้ภาคเหนือภาคอีสานของเรานี่

ใช่ครับฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
มีการเตือนกันมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
และเสาร์อาทิตย์ฝนตกน้ำท่วม
โดยเฉพาะในจังหวัดแพร่และจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เพราะว่าเขารับน้ำต่อกันมา
น้ำเหนือไหลเข้าพื้นที่นะครับ
ที่จังหวัดแพร่กันก่อนทีมข่าวของเราก็สำรวจตรวจสอบ
อยู่ที่จังหวัดแพร่สองวันต่อเนื่อง

ยังเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ถนนซุดตัวแล้วก็ดินสไลด์นะฮะ
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือนนะครับ
โดยนางการเปรมปรีชิตานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
พร้อมด้วยคณะลงตรวจสอบถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์
ซึ่งเป็นถนนเข้าบ้านแม่แบรมที่ตำบลเสาปูนอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ

จึงสั่งให้ประสานกับทางหลวงชนบทและอบจแพร่
เข้าให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมทันทีนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นในภาพข่าวโอ้โหซุดลงไปจนน่ากลัวเลยนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านเขากลัวว่ามันจะซุดต่อเนื่อง
แล้วก็ทำอันตรายต่อบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ต่อตัวประชาชนเองนะครับ
จากนั้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
ได้ไปดูพื้นที่ที่ถูกน้ำป่าไหลหลาก
เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในอำเภอวังชิ้น

เฝ้าระวังนะครับน้ำป่าไหลหลากอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงที
รวมทั้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่นะฮะ
ดูแลช่วยเหลือเรื่องของอาหารน้ำดื่ม
แล้วก็เครื่องใช้จำเป็นแก่ประชาชนที่ประสบภัยด้วย
ในภาพที่เห็นก็พระก็ต้องช่วยโยมแล้วนะฮะ
นี่จากจังหวัดแพร่เราก็ไปดูต่อกันที่สุโขทัยนะครับ
สุโขทัยซึ่งรับมวลน้ำจากแม่น้ำยมต่อจากจังหวัดแพร่
เมื่อช่วงหกโมงเช้าของวันนี้เองเมื่อเช้านี้เองนะฮะ
มวลน้ำได้ไหลลงมาสมทบที่ประตูระบายน้ำ
บ้านหาดสะพานจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ก็ไหลกันมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะกลางดึกที่ผ่านมา

ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก
เจ้าหน้าที่ต้องเปิดประตูระบายน้ำทั้งห้าบาน
เพื่อระบายน้ำลงยังแม่น้ำยมด้านล่าง

ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านคุ้งยาง
ที่ตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลก
ซึ่งเป็นพื้นที่ด้านเหนือของประตูระบายน้ำ
ทำให้บ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำถูกน้ำท่วมเสียหาย

ช่วงนี้จะยังมีฝนตกลงมาต่อเนื่อง
ดังนั้นยังคงต้องระมัดระวังมวลน้ำเหนือ
ที่อาจจะล้นพนังทะลักทุ่งทะลักหมู่บ้าน

หลังจากนี้นะครับมวลน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย

ก็จะผ่านพื้นที่ของอำเภอศรีสำโรง

แล้วก็มันจะไหลไปที่อำเภอบางรกรรม

แม่น้ำยมจุดวัดที่สถานีดับเพลิงเทศบาล

อยู่ที่ สิบจุดสี่สี่ เมตรถือว่าค่อนข้างจะอยู่ในระดับสูงนะครับ
นี่จากภาคเหนือเราไปสำรวจตรวจสอบภาคอีสานกันบ้างนะครับ
ที่จังหวัดบึงกาลฝนที่ตกลงมาต่อเนื่อง

ส่งผลให้มีมวลน้ำจำนวนมากไหลลงสู่แม่น้ำโขง
ประกอบกับมีน้ำเหนือจากจังหวัดน้องคาย

กับมวลน้ำที่ไหลลงมาจากเขาภูเขาควาย
ของฝั่งสปลาวด้วยนะครับ
โดยเช้าวันนี้ที่จุดวัดระดับน้ำในแม่น้ำโขง
บ้านพันลำที่เทศบาลเมืองบึงกาล
วัดได้ถึง สิบจุดเจ็ดห้า เมตร
ถือว่าเป็นระดับน้ำที่สูงที่สุดในรอบสองปี
แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะไม่หยุดนิ่งนะ
เพราะว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
นอกจากนี้ปริมาณน้ำจำนวนมากได้เอ่อล้น
เข้าท่วมในส่วนของพื้นที่ทางการเกษตร
แล้วก็โดยเฉพาะลำห้วยสาขาก็น้ำสูง

พื้นที่อาศัยของชาวบ้านขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ

ว่าสนิทขาวสะอาดสั่งการให้ทุกหน่วยงาน

เพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ก็ย้ำนะฮะกรมอุตุก็เตือนร่องมรสุมนี้จะทำให้ฝนถล่มอยู่ สี่สิบสอง จังหวัด
เหนืออีสานตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ก็ครอบคลุมเกือบทุกจังหวัดของเหนืออีสานเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเหนืออีสานวันนี้เยอะหน่อยนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ตก
แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันนี้ร้อยละสี่สิบนะคะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนรายงานกันเข้ามาหน่อย
สภาพอากาศเรื่องของน้ำเป็นยังไง